นี่แหละครับพี่ฮายอาภาพรบอกอารมณ์เสียอารมณ์เสียแล้วนะ

หลังคืนวันก่อนเนี่ยก็คือคืนวันอังคารต่อเนื่องมาเช้าวันพุธ
ฝนตกกระหน่ำทั่วกรุงเทพครับ
ถนนหลายสายนี่กลายเป็นคลอง

สายก็ยังเป็นสภาพเหมือนลานจอดรถเลยคุณผู้ชม
พี่ฮายได้โพสต์รูปในไอจีเลยบอกรถติดหนักมาก

บอกใครเนี่ยยังอยู่ในบ้านอย่าออกมานะ
ตอนนี้ถนนมันกลายเป็นลานจอดรถไปแล้วครับ
พี่ฮายบอกออกจากบ้านตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะ

และที่สำคัญพี่แกปวดชิงช่องด้วยฮะ
วันนี้หนักเลยนะเขาบอกร้องขอใครก็ได้มาช่วยด้วยครับ
อ่า ถนนเมืองกรุงย้อนกลับไปเช้าเมื่อวานนี้นะคุณผู้ชม อ่า
หลายเส้นทางเนี่ยรถติดแบบนี้จริงครับ
เพราะอะไรมันยังมีน้ำท่วมขังรอการระบายไงครับ
ฉะนั้นแล้วผู้สมัครบางคนถือโอกาสนี้
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสทำหน้าที่เป็นผู้ว่ากทมมันซะเลยฮะ อืม
คนแรกครับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้สมัครอิสระหมายเลขแปดครับ
รีบเพิ่มหมายหาเสียงทันทีนี่ คุณชัชชาติใส่บูทครับ ใส่บูทดำ อ๋อค่ะ
ลงพื้นที่ริมคลองบางบัว เป็นในซอยพหลโยธิน สี่สิบหก เขตบางเขนครับ
คุณชัชชาติเสนอแนวทางแก้ปัญหาน้ำท่วม
แล้วก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะกรทมเนี่ย
มันสามารถคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนล่วงหน้า
แล้วก็เตรียมแผนจัดการให้มันดีได้
แต่ที่ผ่านมาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
รอให้เกิดปัญหาก่อนแล้วมาค่อยมาแก้ทีหลังครับ
ก็เลยเป็นแบบนี้เป็นปัญหาซ้ำซาก
คุณชัชชาติก็เลยบอกฉะนั้นแนวทางป้องกันน้ำท่วม
จึงต้องทำทั้งระบบตั้งแต่ระบบคาดการณ์น้ำฝน
ลดจุดเสี่ยงน้ำท่วมขุดลอกท่อระบายน้ำ
พร้อมทั้งก่อสร้างคันกั้นน้ำให้มันแล้วเสร็จ

เพื่อจะเพิ่มศักยภาพการไหลของน้ำ

ส่วนคุณสกลทีพัทยกุลครับ
เป็นอีกคนนึงที่ทนไม่ได้กับน้ำท่วมกรุงเทพ
นี่ไง มาบูธส้ม นี่ บูธส้ม

แล้วก็พบว่าที่น้ำระบายไม่ทันเนี่ยนะ

และทำเร่งด่วนก็คือลอกท่อครั้งใหญ่เลยครับ
ลงมือทำก่อนที่จะเข้าหน้าฝน

แล้วต้องทำทันทีนี่เข้ากับโซโลแกนก็เลย
สกลทีทำทันทีก่อนที่กรุงเทพจะเสียหายไปมากกว่านี้

ผู้สมัครผู้ว่ากรทมที่ลุยน้ำท่วม
ลงไปหาทางแก้ปัญหาใหญ่น้ำท่วมกรุงเทพ

ช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่มีใครแก้ได้เลยฮะ